คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เรานำเอาภาพความน่ารักของน้องปีใหม่
เข้าครัวทำคุกกี้ให้กับนพุทธกับน้าจุ๋ยนะคะ
คนให้สุขใจแค่ไหนคนรับสุขใจยิ่งกว่าค่ะ
ล่าสุดค่ะสาวจุ๋ยได้โพสต์คลิปพัฒนาการของหลานสาวตัวน้อย
พร้อมข้อความแสนเอ็นดูลงในอินสตาแกรมเธอบอกว่า
อุ้มมาตั้งแต่เด็กจิ๋วตอนนี้โตจนทำคุกกี้ให้ทานได้แล้ว
รักมากภูมิใจแทนคุณแม่แอฟจริงเลย
ณพุทธณจุ๋ยจะคอยอยู่ดูและเป็นกำลังใจน้อยให้หนูปีใหม่ของน้านะ
เติบโตไปเป็นเด็กดีแบบนี้ต่อไปทุกปีเลยนะคะ
จากนั้นก็ลงท้ายด้วยว่าคิดถึงมาก
สงสัยจะไม่ได้เจอกันนะเนาะเพราะว่ามีโควิดระบาด
เพราะแม้จะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันแต่ก็รักแล้วก็ผูกพันไม่ต่างจากคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ
จะเห็นได้ว่าน้าพุทธกับน้าจุ๋ยเนี่ยเขาเลี้ยงของเขามาตั้งแต่เล็กน้อยเลยแล้วที่สำคัญน้องปี
ถือเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้น้าพุทธกับน้าจุ๋ยเนี่ยเร่งปั๊มทายาท
อยากมีลูกเป็นของตัวเองแบบนี้นะคะ อืม ใช่